คุณผู้ชมทีนี้ขยับมาดูเรื่องนี้หน่อยนะคะ
ง้อเมียที่โหดที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา

แล้วกลับไปที่บ้านเผาเผา
บ้านสุดท้ายแล้วเมียก็ตายตัวเองก็ตายค่ะ
วอดเลยค่ะเห็นไหมคะ

แล้วเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีบ้านทำจากไม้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

ภรรยาหลายครั้งจนกระทั่งภรรยาเสียชีวิตแล้วไปก่อเหตุจุดไฟเผาบ้าน
สาเหตุมาจากหึงหวง หึงหวงภรรยา กลัวว่าภรรยาเนี่ยไปมีแฟนใหม่
เอาจริงนะแต่จริงสองฝ่ายเขาเลิกกันแล้ว
เขาเป็นอดีตสามีและอดีตภรรยากันแล้วแยกกันอยู่นะคะ
แต่ฝ่ายชายเนี่ยยังตามไปหึงหวงเขาค่ะ
เพื่อนบ้านคนเห็นเหตุการณ์บอกว่าได้ยินเสียงลูกสาวของผู้เสียชีวิตเนี่ย
กรีดร้องคือน้องอายุสิบสามตกใจกรีดร้องค่ะ
วิ่งเข้าไปจะช่วยแม่ตอนที่พ่อเนี่ยแทงแม่แล้ว
ตะโกนห้ามพ่อพ่อไม่ฟังนะคะสุดท้ายพ่อ
ก่อเหตุเสร็จปุ๊บจ้วงแทงแม่แล้วไปเผาบ้าน
จนกระทั่งลูกสาวเนี่ยก็ถูกไฟไหม้เช่นเดียวกันค่ะ เสียงตะโกนน่ะนะตะโกนกรีดกรีดอะนะ แล่นเข้าไปไหมคือแล่นเข้าไปบอกว่าพ่อยายาเสียนะ แล่นออกมามันมันเพิ่นแล่นเข้าไปไหม ห้ามห้ามว่าห้ามทำลายร่างกายแม่บอก มันโดนบ่ครับจังออกมาอีกเทื่อ ประมาณนั้นนะ
นี่เป็นเหตุการณ์หึงโหดแล้วก็เป็นการง้อที่โหดมากเลยนะคะ
สุดท้ายแล้วตายสองศพส่วนลูกสาวก็กลายเป็นเด็กกำพาพ่อแม่ไปอะค่ะ